พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดชนบุรี
มีการสอนทำดอกไม้จันทร์ให้กับภรรยาของทหารเรือ
ข้าราชการทหารเรือที่มีความประสงค์ในการที่จะฝึกอาชีพ

แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวทหารเรือ
นางสาวระวิวัลนาคปนคำหรือว่าครูปลาย
กำลังสอนทำดอกไม้จันทร์ให้กับภรรยาทหารเรือ
ข้าราชการฐานเรือที่มีความสนใจ
นำความรู้ไปสร้างอาชีพเสริมที่สโมสรกรมฐานราบที่ หนึ่ง
กองพลนาวิกโยธินค่ายพระมหาเจษฎาราชเจ้าจังหวัดชลบุรี
โดยมีผู้เข้าร่วมฝึกจำนวนมากนะครับ
โดยสอนกันตั้งแต่ขั้นพื้นฐานแล้วครับการเตรียมอุปกรณ์
จนสามารถทำเป็นดอกไม้จันทร์ชนิดต่าง
นำไปใช้ประโยชน์ได้แล้วก็นำไปขายได้จริงนะ
เป็นการสร้างอาชีพเสริมโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
โดยอาจารย์ปลายบอกว่าตั้งใจทำความดี

โดยนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับผู้ที่มีความสนใจ
นำไปเป็นอาชีพเสริมแบ่งเบาภาระภายในครอบครัว
แล้วก็กระจายกิจกรรมดีเข้าสู่ท้องถิ่นด้วย
ทางด้านของนาวาโทคมสรรท้วมพงศ์ผู้บังคับกองพันธ
สะเทินน้ำสะเทินบกกองพลนาวิกโยธิน
บอกว่าปัญหาด้านเศรษฐกิจปัจจุบันส่งผลกระทบ
ให้ครอบครัวข้าราชการชั้นผู้น้อยเดือดร้อน
รายได้ก็ไม่เพียงพอต่อค่าใช้จ่ายประจำวันนะครับ
ได้จัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้น
เพื่อให้สามารถทำงานอยู่ที่บ้านได้
แล้วก็ใช้เวลาที่ว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ

แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ